การนี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเลยก็แล้วกัน
หน้าร้านสินเชื่อรถยนต์ในจังหวัดนครพนม
ไม่รู้ว่ารีบจะมากู้เงินจะมาขอสินเชื่อหรือยังไง

รีบมากจนมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือคนที่เห็นคลิปนี้เขาแซวด้วยความที่เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสินเชื่อรถยนต์ ครับ
คนเห็นคลิปก็เลยแซวว่าคุณรีบเหรอคะรีบจะมาขอสินเชื่อหรือยังไงคะ
จริงแล้วไม่ใช่หรอกมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าจริงแล้วก่อนจะพุ่งมาตรงนี้
ไปกวาดหน้าร้านขายของชำมาแล้วนะแล้วก็พุ่งมาเกยที่หน้าร้านสินเชื่อไม่แน่ใจว่าคนขับหลับในหรือเบรกรถมีปัญหา
ก็เลยเสียหลักพุ่งชนมารนาวแบบนี้นะคะแล้วก็เสียงกรี๊ดดังลั่นเลยคนที่เขานั่งทำงานอยู่ด้านใน

แล้วเขาก็ตกใจนะคะนี่ค่ะ คนก็เลยไปแซวว่า ค่าซ่อมค่าอะไรถ้าคุณไม่มีเงินก็ปรึกษาที่หน้าที่ร้านขอสินเชื่อตรงนี้ได้เลย โอ้โห